พออยู่กับบ้านแบบนี้ผมยาวเราทำไงคุณผู้ชม ผมยาวเราก็ต้องรับบทบาทใหม่นั่นก็คือเป็น barber กันซะเลยนี่ ช่วงนี้ไปร้านไม่ได้
จะพาไปดูซุปตานะคะ ที่เขาเปิดบ้านนะคะ แล้วก็ทำเป็น barber ตัดผมให้ลูกให้หลานเลยค่ะ คนแรกเนี่ย
หมอโอ๊คคุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะว่านอกจากเป็นคุณหมอแล้วก็เป็นช่างตัดผมได้ด้วย

ก้มหน่อยค่ะ
เขียวที่หมดอายุไหมครับครับ

ผมจะเอาถั่วเขียวหมดอายุไปทำไมอะลูก

ได้ลูกได้เดี๋ยวตัดผมก่อนนะ
โอ้โหเป็นไงล่ะคะ before after ได้ไหม
เดี๋ยวดิฉันอยากรู้ว่าทีมงานสลับภาพกันหรือเปล่า

อะไรอยู่นะคะนี่แล้วก็เกาหัวแก๊กว่า
เป็นรายต่อไปหรือเปล่าเนี่ย แซว คุณผู้ชมมาดูอีกบาร์เบอร์หนึ่งนะคะ
สุดแสนจะน่ารักมากบ้านของคุณนุ่นศิรพันธ์ค่ะ
นี่เขามีการจับตัวประกันเกิดขึ้นด้วยนะเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะ
นี่นะคะซึ่งอย่างที่ทราบคุณนุ่นเนี่ยเขาเป็นคนชอบทำนู่นทำนี่อยู่แล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะจับเอาคุณแม่มาเป็นตัวประกันด้วย
ไม่ใช่มาเป็นลูกค้าคนพิเศษค่ะ
จัดการตัดแต่งทรงผมให้คุณแม่คุณแม่ก็ยิ้มไปหรือคุณแม่เหมือนแบบไม่มั่นใจนะ
ดูสิดูเริ่มตาแบบล็อกแรกแล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เราไปชมลีลาการเป็นช่างบาร์เบอร์นะคะของคุณนุ่นศิลพันธ์เลยค่ะ
เราจะมาตัดผมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก่อน ปอกหมอน นี่คือปอกหมอนค่ะ
คน ไม่มีที่ฉีดผมเดี๋ยวเราใช้อันนี้แทน
ไม่น่าเกลียดมากเดี๋ยวเรียกให้ ชอบ คุณผู้ชมคะ

อุปกรณ์ในบ้านเขามาก มันเป็นแรงบันดาลใจมาก
ว่าเชอรี่กำลังบ่นเรื่องว่าผมยาวอยู่ เดี๋ยวทีมงานไม่ไม่เคยพูด
ขอที่รดน้ำฝักบัวหน่อยมาหน่อยนะคะเดี๋ยวทำให้เอาไหม ก็ได้
งั้นถ้าเล่นอย่างนี้เตรียมกันไกลรอ หนูรอร้านเปิดได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เออแต่ว่าก็ถือเป็นกิจกรรมในครอบครัวเนาะแต่ว่าจริงแบบ
ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าคมกันไกลเนี่ยคือถ้าไม่แม่นจริงเนี่ย
มันหูเหอได้นะ แต่พี่นุ่นเขาดูมั่นใจนะตัดชึบชึบเออแต่
คุณแม่เขาดูไม่มั่นใจ แต่พอตัดเสร็จแล้วสวยนะ แต่
ออกมาแล้วสวย เออแล้วก็กระบวยรดน้ำก็เพิ่งรู้นะคะว่าสามารถเอาช่วยในการตัดผมได้
ของแถวบ้านใช้ได้ทั้งนั้นแหละ น่ารักดีบ้านนี้คุณผู้ชมค่ะ